ครูเต้ยอภิวัฒน์คุณผู้ชมค่ะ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

ถามถึงพ่อเต้ยหรือถามถึงคุณแม่แล้วนะ

ถามถึงพ่อเต้ยหรือถามถึงคุณแม่แล้วนะถามถึงแต่ว่าใจใจล่ะใจใจอยู่ไหน

หลายคนอยากเชียร์ให้ครูเต้ยเดินหน้าปั๊มลูกอีกสักคนนึง
จะได้เป็นน้องเป็นเพื่อนกับพี่ใจ
ซึ่งทั้งครูเต้ยและภรรยาเขาคุณขนมเนี่ย
เบรกดังเอี๊ยดเลยบอกพอแล้วค่ะ

ตอนนี้เนี่ยได้คุยกันแล้วว่าคนเดียวพอจบปึ้ง
เพราะอะไรเพราะว่าอยากจะเลี้ยงคนเดียวเนี่ยให้ดีที่สุดว่างี้
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำการปิดอู่หรือว่าทำหมั่นนะ
เผื่อว่าอนาคตอยากจะมีอีกสักคน

รักคนนั้นมากแล้วครับรักตั้งใจมากแล้วครับไม่คิด
ก็รับเหมือนกันครับรับเหมือนกันครับยังไม่ได้ปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่ว่าวางแผนว่าความคิดไม่มีครับ
เราไม่อยากแบ่งอะไรให้ใครหรอกครับ

สปอยสุดสปอยทุกอย่างค่ะ

เพราะว่ารักมากนะครับอยากให้เขาแบบ

ไม่อยากขัดใจเท่าไหร่แต่ว่าอย่างที่ว่าเราจะโตมา
ก็ต้องแบบสอนให้เขาเรียนรู้
เอ้ยเลี้ยงคนเดียวเนี่ยเลี้ยงให้ดีที่สุด

คือนาทีนี้เวลานี้ลูกเนี่ยขวบกว่ามันจะเหนื่อยมาก

แต่ว่าดิฉันเนี่ยได้ทำการปิดอู่เรียบร้อยแล้ว

อันนี้คือไม่ได้เล่าเรื่องเขานะอันนี้คือเล่าเรื่องตัวเอง
คือเข้าใจเขาไงว่าทำไมถึงคิดจะปิดอู่

อู่สามีได้ไหมนี่ก็คลอดก็ผ่าแล้วไง นะแหม

ฟิตเหมือนพ่อเอกชัยเลย